ที่ไปพูดคุยกับพนักงานสอบสวน
ให้ข้อมูลต่างเพราะว่าไปรีวิวสินค้า

วันนี้เป็นคิวของพี่ม้าออนภา
มาเขาก็ยอมรับค่ะว่าเขาไม่ได้ใช้เองไม่ได้ลองใช้

ก็มีบทมีสคริปต์อะไรให้โพสต์ไปในโซเชียล
ก็ขอโทษต่อสังคมนะคะที่มีการรีวิวสินค้า
โดยที่ไม่ได้ใช้แล้วก็อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
แต่พี่ม้าบอกว่าแต่ตอนนี้คือเห็นใจคุณแม่ของพี่ม้า คือคุณแม่อายุเยอะแล้วเห็นข่าวแล้วตกใจไง ใช่คุณแม่ก็ เลยเครียดกับเรื่องนี้ไปด้วยนะคะครับ คุณแม่ก็เครียดไปด้วย นะฮะ
ชื่อจริงก็คือนายพรชัยกฤษฎีค่ะ
เป็นหนึ่งในสิบสองนักแสดงที่ถูกออกหมายเรียกนะคะ
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
พี่ม้าออนภาก็สีหน้ายิ้มแย้มดีนะคะ
ก็ไปประสานกับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
เข้าไปด้านในห้องรับแจ้งความ

ตอนแรกยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อ
พอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อย

บอกว่าวันนี้ไปชี้แจงตามความจริงทั้งหมด
ยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีตามที่กระแสสังคมวิจารณ์นะคะ
แต่ว่าเพิ่งได้รับหมายเรียกเมื่อวาน
ก่อนหน้านี้มีแค่ข่าวออกมาจากสื่อเท่านั้น
ว่ามีชื่อพี่ม้าด้วยเป็นหนึ่งในดาราที่ถูกเรียก

พอมีหมายพี่ม้าก็บอกว่าก็ไปทันทีได้หมายมาเมื่อวานเท่านั้นเอง
ส่วนการรีวิวก็ยอมรับว่ารีวิวจริงค่ะ
รีวิวครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วได้ค่าจ้าง สองหมื่น บาท
คือพี่ม้าเขาบอกว่าก็ที่กล่องมันก็มีเลขไง

ก็เขาก็ดูแล้วว่ามันมีเลขออย.
ก็ไม่รู้ว่าต้องไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมอีก
ก็เชื่อว่าพอมันมีเลขปุ๊บมันก็น่าจะถูกกฎหมายมีคุณภาพ

ก็มีคนที่ว่าจ้างส่งเหมือนข้อความ
เธอก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของเธอนะคะที่อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคและโฆษณาเกินจริง
ตำรวจเองก็ขอความร่วมมือค่ะให้ดารานักแสดงเน็ตไอดอลเวลามีการประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ย
คนมักจะเชื่อไงเพราะว่าเป็นคนมีชื่อเสียงใช่ไหม
ก็ต้องแบบระมัดระวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่โพสต์ไปในโลกโซเทียลที่พูดออกไปด้วย
ซึ่งพี่ม้าก็บอกว่าก็เห็นด้วยนะที่ตำรวจขอความร่วมมือมาแบบนี้นะคะ
แต่ก็มองว่าบริษัทผู้ผลิตควรจะเป็นฝ่ายคิดให้มากขึ้นมากกว่า
ว่าควรจะทำผลิตภัณฑ์ให้ถูกต้องอย่ามาหลอกประชาชน
ดารานักแสดงเขาก็รับจ้างมาอีกทีบางทีก็อาจจะบกพร่องในเรื่องของการตรวจสอบ
พี่ม้าบอกว่าข่าวเรื่องนี้กระทบทางครอบครัวค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ของพี่ม้าอายุเยอะแล้ว
พอคุณแม่เห็นข่าวพี่ม้าบอกคุณแม่ตกใจนะ
แล้วก็ไม่สบายใจกับข่าวนี้นะคะฟังเสียงพี่ม้าออนภาค่ะ
ก็เราเห็นซองเราเห็นกล่องหรืออะไรอย่างนี้มันก็จะมี รายละเอียดออยมีการหมดอายุของมันอยู่แล้ว
ก็เห็นนะทุกครั้งที่เวลาเวลาจะรีวิวหรือว่าเราจะซื้อของเนี่ย
อาจจะลองแต่ดิฉันไม่ลองไม่ได้ลอง เจ้าของสินค้าคงจะคิดมากขึ้นมากกว่า
ที่จะต้องทำอะไรให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง
ฉันเป็นผู้รับจ้างนะคะ
ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่รับจ้างก็คิดว่าทุกอย่างเนี่ย

มาอยู่ในมือของเราให้รีวิวแล้วเนี่ย

มันเป็นความผิดแค่นั้นเอง
แต่ว่ามันจะเป็นความผิดที่เราไม่ได้รู้
อืมเนี่ยค่ะ

ทีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรนะคะ
ศิลปินดาราเน็ตไอดอลที่มีการรีวิวอะค่ะ
ก็อยู่ระหว่างพิจารณาพยานหลักฐานว่า
เข้าข่ายมีความผิดด้วยหรือไม่
ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าที่พี่ม้าพูดนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวคุณผู้ชม